ไปดูกันที่สหรัฐบ้างนะคะ มีเหตุหลุมยุบขนาดยักษ์บนทางหลวงที่ทางอยู่อยู่ทางตอนใต้ของรัฐเอเรกอนของสหรัฐค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการมีฝนตกต่อเนื่องกันมาทำให้ดินด้านล่างนั้นยุบตัวลงค่ะ
นี่เป็นสภาพของถนนสายหลักเส้นทางสาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทางตอนใต้ของรัฐโอเรกอนที่เกิดการยุบตัวจนกลายเป็นหลุมยุบขนาดใหญ่ สอง จุดใกล้กัน
จุดแรกทำให้ถนนซุดตัวจนถนนขาดค่ะส่วนอีกจุดนั้นเป็นบริเวณลานจอดรถของร้านค้าที่ยุบตัวเป็นวงกลม
เจ้าหน้าที่ทางหลวงต้องเร่งเข้ามาปิดกั้นเส้นทางแล้วก็ตรวจสอบพื้นที่เพื่อป้องกันการยุบตัวเพิ่ม
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากมีฝนตกหนักช่วงเดือนที่ผ่านมาทำให้ดินถูกกัดเซาะจนเกิดโพรงในชั้นใต้ดิน
เพราะดีนะคะที่ระหว่างเกิดเหตุไม่มีรถสัญจรผ่านทำให้ไม่มีใครได้รับอันตราย